โอเค เอาเต็มเต็มเต็มเต็ม เมื่อวานก็สืบตั้งแต่เช้านะครับ จนถึงเกือบสามทุ่มเลย
ก็ถือว่าเราได้นำเสนอพยานหลักฐานให้ศาลจังหวัดกาญจนบุรีเนี่ยนะครับได้พิจารณาได้อย่างเต็มที่
เพราะว่าตำรวจกองปราบที่มาถือว่าเป็นพยานสำคัญนะครับ
ที่สามารถที่จะบอกได้ว่าใครโกหกนะครับ ใครพูดจริง ใครไปที่ไหนยังไงในวันที่สำคัญต่างๆนะครับ
ส่วนวันนี้เนี่ย นะครับเราก็มีอยู่สองปากนะครับเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจจาก บกปอท.
เกี่ยวกับเรื่องเทคโนโลยีนะครับที่ได้มีการดูดทางดูดโทรศัพท์
มีการสืบสวนในเรื่องเกี่ยวกับคลิปเสียงต่างๆ
ว่าการเอาสำเนามาจากทาง คู่ความทั้งสองฝ่ายนะครับ มีความถูกต้องแล้วก็ใช้โปรแกรมอะไรนะ
แล้วก็โปรแกรมนี้เนี่ยน่าเชื่อถือแค่ไหนมีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้หรือเปล่า
แล้วก็ ทางสืบสวนเนี่ยนะครับ เจอเจอหลักฐานเจอคลิปเสียงไหนที่สำคัญกับคดี
นะครับ เดี๋ยววันนี้ตำรวจปอทเนี่ยจะมาไขข้อข้องใจ

ก็เอ่อปากแรกนะครับก็ครึ่งวันนะครับ
อีกปากหนึ่งก็ช่วงบ่ายนะครับ

อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยหนึ่งนะครับ เอ่อพันตำรวจตรีปฏิพลนะครับเกี่ยวเกี่ยวกับเรื่องงานเทคนิคของทางปอท.
โปรแกรม forensic อะไรพวกนี้ครับ ที่ดูดมาจากเครื่องโทรศัพท์แล้วเอาไปไว้ในโปรแกรม
แล้วมีการแยกอะไรยังไงในนั้นมีเนื้อหาอะไรบ้าง
แต่ตอนนี้ท่านย้ายไปอยู่อีกตำแหน่งหนึ่งนะครับที่ทางหลวงนะครับ แต่ว่าคนที่ทำรายงานสืบสวนของปอทเนี่ยก็คือ
เดี๋ยวตอนบ่ายท่านจะตามมาแล้วก็เบิกความนะครับ โอเคครับขอบคุณมากครับพี่พี่สวัสดีครับ เลย อะนั้น
ขอบคุณมากครับ อะเดี๋ยวรอสมาชิก
ก็เมื่อวานนี้ก็เป็นเรื่องที่ทางจำเลยนำทางฝ่ายกองปราบมานะครับ
มาสองนาย ครับก็มา

ก็ในวันนี้ก็เป็นเรื่องของทางปอท นะครับ
ของคลิปเสียงนะครับ ที่จะต้องมาอธิบาย นะครับ
วันนี้ว่านอกจากปตทแล้วจะมีทาง
ยังไงก็ลองดูว่าวันนี้จะมีมาไหม ก็ไม่ได้มีความ
สืบพยานโจทก์ไปจบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว นะครับ ที่เหลือก็เป็นเรื่องของ
ทางจำเลยที่จะ นำพยานหลักฐานมา
สบายใจนะครับได้ฟัง พยานของฝ่ายจำเลยมาสักสองสามวันเนี่ยนะ
ก็เป็นพยานบอกเล่า ซึ่งเป็นการเล่าเรื่องราว

นะครับ เอ่ออย่างไรก็ดีวันนี้ก็คงจะมี เอ่อรอดูว่าทางฝ่ายจำเลยนั้น

ก็ยังจะมีแม่ค้าที่ขายให้ลุงจรูญมา
เราจะได้รู้ว่าลุงจรูญซื้อจากใครครับ

ตรงนี้ก็ไม่มีแม่ค้ามายืนยันใช่ไหมครับ
ก็ตอนนี้ก็ยังเขายังมีโอกาสที่จะ
ก็รออยู่ ก็เราก็รอแม่ค้าของลุงจรูนอยู่นะครับ ว่าลุงจรูนซื้อจากใครครับ ประประเด็นประเด็นนี้มายังไงฮะเนี่ย
ม่ค้าที่ว่าขายให้หมวดจรูนเนี่ย ก็มันเป็นมันเป็นเรื่องของนิติกรรมนะฮะ มันก็ต้องมีผู้ซื้อกับผู้ขาย นะครับเขาอ้างว่าเขาซื้อมาก็ต้องมีแม่ค้าก็ต้องมีคนขาย นะฮะมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว ครับ ครับเจ๊บ้าบินลอตเตอรี่ยังยืนยันว่าขายให้ใครครับ
วันนี้มีเลิกษ์ดีสร้างวัดทำบุญมาทำอะไร